เก้านาฬิกาสิบเก้านาทีกลับมาติดตามข่าวสารกันต่อ

ช่วงนี้มาติดตามเรื่องของอาการของคุณปอทฤษฎีกันบ้างนะครับ
อย่างที่พาดหัวข่าวว่าปอดีขึ้นชัดเจน

ล่าสุดครับอาการของคุณปอทฤษฎีก็ดีขึ้นนะครับ
ถอดเครื่องช่วยพยุงปอดและหัวใจออกไปแล้วนะครับ

หออภิบาลผู้ป่วยวิกฤตโรคหัวใจอาคารสมเด็จพระเทพรัฐ
โรงพยาบาลรามาธิบดีนะครับในวันพ่อแห่งชาติเมื่อวานนี้
ต้องบอกว่าอบอุ่นเป็นพิเศษครับ
โดยครอบครัวสหวงทั้งคุณพ่อสงวนคุณแม่พิษสมัย
อาน้ำอ้อยสอนมนตราปินชวนันโบแวนด้าแล้วก็น้องมะลิ
พร้อมใจกันสวมเสื้อสีเหลือง
และเสื้อตราสัญลักษณ์วันพ่อแห่งชาติ
มาติดตามอาการของคุณปอทฤษฎีอย่างใกล้ชิดครับ
รวมทั้งนี่เลยขวัญใจของใครหลายคนนะฮะ

ได้มีการนำพวงมาลัยเข้าไปไหว้คุณปอทฤษฎีคุณพ่อปอนะครับ
ด้านอาน้ำอ้อยสอนมนตราผู้จัดการส่วนตัว
ก็ออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า
อาการโดยรวมของปอนเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นแล้วนะครับ
ซึ่งเมื่อวานนี้ทีมแพทย์ได้ถอดเครื่องช่วยพยุงปอดและหัวใจออก
เนื่องจากว่าคุณปอสามารถหายใจเองได้แล้ว
แต่ก็ยังคงต้องใช้เครื่องช่วยหายใจอยู่ครับ
อีกทั้งยังสามารถสื่อสารกับภรรยาด้วย
ด้วยการกระซิบเบาถือว่าเป็นข่าวดีมากนะครับ
สำหรับครอบครัวของสหวงนะครับที่รอคอยมานานถึงยี่สิบเจ็ดวัน
ที่คุณปอนเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลประมาธิบดีครับ
สิ่งที่เรารอคอยมานานคือ
หมอได้ถอดท่อ ออกนะคะเป็นเมื่อตอนเช้า

เป็นท่อที่ช่วยพยุงการหายใจปอสามารถพูดได้เอง
โบเขาก็ถามว่าต้องการน้ำดื่มไหม

โดยอาการนะครับทั้งหมดเนี่ยก็ยังต้องเฝ้าระวังไว้เหมือนเดิมนะครับ
ถึงแม้จะเป็นทรายดีก็ตาม

ร้องร้องเรียกพ่อ มีครับเขา เห็น เขาจะ เอียงหน้ามา ปอเขามีปฏิกิริยาหรืออะไรยังไงเล่าเล่านิดนึงอืม
เพื่อมองหาต้นเสียงนะคะคือมะลิ
นอกจากแฟนๆ นอกจากครอบครัวแล้ว
สื่อมวลชนที่เฝ้ารอทำข่าวค่ะ คุณ อืม
ดิฉันเคยไปนั่งรออยู่ตรงนั้น แล้วก็รู้สึกว่า
เมื่อได้ยินข่าวดีเนี่ยรู้สึกใจชื้นไปด้วย ครับ
น้ำไง แสดง ว่าเขา มี สามารถสื่อสารได้แล้ว ใช่ก็ สามารถสื่อสาร ได้แล้ว

มีการโพสต์ภาพปอุ้มน้องมะลินะครับ
พร้อมข้อความบรรยายถึงความทรงจำที่ลูกสาวตัวน้อย
เฝ้าคุณพ่อตอนซ้อมการแสดงละครเวทีพระมหาชนก
อีกทั้งยังขอให้ปอฝ่าฟันอุปสรรคที่กำลังเผชิญอยู่

เมื่อเวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาสี่สิบห้านาที
คุณหมอสุรศักดิ์ลีลาอุดมลิปิ
ผอโรงพยาบาลเปิดเผยออกมา

ทีมแพทย์ได้ถอดเครื่องช่วยหายใจของปทฤษฎีออกแล้ว

อาการในขณะนี้ถือว่าดีขึ้นมาก
หลังจากเข้ารับการรักษานานกว่า สาม สัปดาห์
ตั้งแต่วันที่ เก้า พฤศจิกายน
ขั้นตอนต่อไปคือการเตรียมส่งนักจิตวิทยาเข้าไปพูดคุย

หลังจากต้องสูญเสียขาและการติดเชื้อ
อย่างไรก็ตามก็นับเป็นข่าวดีของทุกคนแล้วก็
โดยเฉพาะครอบครัวของคุณปอทฤษฎีแล้วก็แฟน
คำสั้นเสียงแหบแต่ว่าเป็นข่าวดีมาก ใช่